เอามาดูต่อกันที่เรื่องนี้ปาดน้ำตาด้วยความยินดีจริงนะคะสำหรับพี่รัศมีแขนะคะ

คือน้องเข้ามาแบบว่าส่งกำลังใจให้กับพี่รัศมีแขนั่นเองคุณผู้ชม

เวทีการชกมวยของดาราเนี่ยที่เขาว่ากันไปนี่แหละค่ะ
แล้วก็น้องลิซ่าเนี่ยเขาส่งกำลังใจให้มาเป็นคลิปเลยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
ได้ข่าวจากพี่แต้วนะคะว่าจะลงชกเร็วๆนี้แล้ว
ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ
เราได้เจอดารา oh my god.
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆแล้วหนูเป็น big fan ของพี่แขนะคะ

อยากเจอนะคะ อยากเจอจริงๆค่ะ อยากเจอเป็นการส่วนตัวด้วย
แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เป็นแฟนคลับหนู
คือแล้วแบบเข้าใจป่ะแฟนคลับชาวไทยเห็นแบบนี้
เขาบอกว่าเฮ้ยลิซ่าน่ารักมาก
ลิซ่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเกินคำว่าดาราไปแล้ว
น้องเป็นคนดังระดับโลกไปแล้วนะคุณผู้ชม
แต่แบบยังคงความน่ารักแล้วดูคำพูดคำจาเขาบอกว่าอะไร
ดีใจอะที่ได้เจอดาราถ่อมตัว
ตัวเองลืมไปหรือเปล่าตัวเองก็เป็นดาราดังเหมือนกัน
ตั้งแต่สมัยที่น้องเปิดตัวเพลงใหม่เลย
พอได้เจอคลิปนี้เนี่ยเสียอาการอยู่ไม่น้อยค่ะ
ร้องไห้กรี๊ดด้วยความดีใจเลยนะคุณผู้ชมนะ
เออเขาบอกว่างานนี้จะต่อยเต็มที่ต่อยแบบสู้สุดตัวแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้ขอร้องต่อแป๊บนึงแล้วก็แท็กไปที่น้องลิซ่าด้วย
แล้วก็บอกแบบพี่รักหนูพี่รักหนูพี่รักหนู
คือเข้าใจหัวอกแฟนคลับไหมแล้วคนต่างคนต่างเป็นแฟนคลับกัน
ลองคิดดูสิเราแบบโหไม่คิดว่าคนที่แบบดังระดับโลกขนาดนั้น
จะมาเป็นแฟนคลับเราถูกไหม เพื่อนๆดาราเข้ามาคอมเมนต์กรี๊ดดีใจกันแทนมากเลยนะคะ ใช่ค่ะ

แต้วเราก็นึกว่าแต้วจะส่งของมา
โอ้ขอบคุณมาก อื ม เรา ก็นึกว่า
ร้องห่มร้องไห้กันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะเออเป็นใครใครก็ดีใจน้ำตาแตก
พอมาโดนอะไรแบบนี้มันก็บ่อน้ำตาแตกเป็นเราใครเห็นก็น้ำตาลื้นเหมือนกันนะ